ขออนุญาตนะคะเจ้าหนักเรียกว่า

ตอนนี้เจ้านายอยู่ต่างประเทศเลิกงานจะกลับมา
คุยกับกับผู้ใหญ่ในบริษัทแล้ว กลัวกลัวจะมี
คิดว่ามีแต่ว่ามากน้อยแค่นั้นเองมีแน่มีแน่ ที่หลายคนเขามองว่าคนที่เคยต้องคดีแล้ว กลับมาแล้วต้องการ
มันใช้ชีวิตยากไหมแล้วพอมาเจอแบบนี้มันเหมือนเป็นเป็นเป็นเคราะห์
มันก็คือเราก็คือเรา
กว่าคือจริงๆตัวผมเนี่ยต้นทุนต่ำนะอ่าใช่ไหม นะไม่ค่อยดีเลยนะแล้วก็

เราก็ไม่รู้ว่าถ้าถ้าสมมติว่ามันพลาด
อาจจะมีเหตุการณ์ให้เรากลับไป
เหมือนเดิมก็ได้อีกก็เป็นไปได้หมดนะครับ ตอนนี้ก็พยายาม
ประคับประคองให้มันให้มันดี พี่คะนิดนึงหลายเอ่อบางคนอาจจะตั้งพี่เป็นเป็นเป็นเอ่อผู้ต้องสงสัยเนาะพี่คิดว่าเราเราเหมือนขนาดนั้นเลยเหรอคะหมายถึงว่าลักษณะวิธีที่เราทำจากคดีเก่าหรือว่ารูปร่างลักษณะของเราที่มันทำให้ผมว่ารูปร่างผมไม่ไม่ได้เหมือน
แต่ว่าคือเคสมันวิธีการมันใกล้เคียงกัน
แต่ว่าเราไม่ได้ไปยิงใครแค่นั้นเอง

ในตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้ต้องการจะยิงใครเลยใช่ไหม
เขาไม่ได้ต้องการนะต้องการทรัพย์อย่างเดียว

คือไม่ใช่ว่าจะยิงไปก่อนแล้วค่อยไปเอา

ไม่ได้ยิงไม่ได้คิดจะยิงตั้งแต่แรกแล้ว
ก็หลายพันคนนะครับ
ก็ที่แชร์ไปแป๊บเดียวเมื่อวานก็เจ็ดถึงแปดพันแชร์แล้วครับ
แป๊บเดียวภายในแบบชั่วโมงสองชั่วโมง มีเจ้าหน้าที่ด้วยไหมครับหรือมีคนที่เป็นบุคคลเจ้าหน้าที่ของรัฐหรืออะไรไหมที่มีการเป็นคนต้นโพสต์อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวข้อง อ๋อ

เขาทำงานเกี่ยวกับอรมนหรือสักอย่างเนี่ยครับ

ครับ อาจารย์โทษนะครับขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับพฤติกรรมก่อเหตุลักษณะเนี้ยฐานะที่เคยเป็นอดีตผู้ต้องหาแบบนี้ลักษณะการก่อเหตุเนี่ยเขามีวิธีการชำนาญหรือว่าน่าจะ ครับผม
ผมว่าเขาเตรียมการมาระดับหนึ่งแล้วครับ
แล้วก็ จะถามว่า ถามว่าทำไมถึงถึงยิง
หมายถึงว่าพี่มีพี่มีพี่เขาถามมานะครับ
ตัวอย่างสำหรับเพจที่คนติดตามเยอะ แล้วก็มันสร้างความเสียหายอย่างเงี้ย
ถ้าโอเคผลกระทบกับผมเนี่ยตัวผมเองไม่เป็นไร
แต่ว่าคนรอบข้างผมเนี่ย พ่อแม่หรือว่าเพื่อนๆเนี่ย
สังคมที่ผมอยู่สำหรับสังคมที่ผมกำลังกำลังยืนอยู่
ตั้งตัวอยู่เนี่ย มันก็มีผลการทำงานของผมก็มีผล
เจ้านายอาจจะเขาก็ไม่ได้ happy ใช่ไหม อยากจะให้ลบไหมครับ ก็อยากให้ลบ
ถ้ามีการลบแล้วมีการ เขาเรียกอะไรอะ แก้ไข
แก้ไขก็ก็อาจจะ อาจจะยกเลิกการ ดำเนินคดีไปก็ได้ครับ
เก่าเราสารตัดสินเท่าไหร่ฮะ ตอนนั้น ปีห้าหกใช่ไหม
เหตุเกิด ปีห้าหกครับ ลดโทษมาแล้วเหลือสิบเอ็ดปีหกเดือนแต่ติดอยู่ประมาณเกือบเจ็ดปีครับ ติด
จนครบเจ็ดปี ครับ ครบครับผม
ออกมาเมื่อไหร่นะฮะ มาเมื่อประมาณสิบเดือนที่แล้ว
สิบเดือนที่แล้ว ตอนนี้ชีวิตเป็นปกติยัง
เกือบเป็นปกติครับนี่จริงๆกำลังจะดีแล้ว
อย่างโอเคแล้วเนี่ยก็มาเป็นแบบนี้อีก
สังคมยอมรับเรานะฮะ ก็มีผู้ใหญ่ให้โอกาสเขาทำงานครับแล้วก็ท่านก็ให้
เรียนหนังสือด้วยครับ โอเคเชิญพบตำรวจ